เกิดเหตุแรงงานชาวพม่านะคะถูกว่าจ้างให้ขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้องที่ร้านโชว์หวยหลังหนึ่งนะคะ
ร้านหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครในขณะที่เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่
ด้านบนมันมีสายไฟพาดอยู่มือไปโดนสายไฟนะคะถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเข้ามาช่วยเหลือด้วยการตัดไฟเบื้องต้นก่อนนะคะ
คือตอนที่ไปเจอเนี่ยหายใจรวยรินนอนติดอยู่กับเสาไฟฟ้านะคะ
ซึ่งจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นเสาไฟฟ้า
มันอยู่ติดกับหลังคาของร้านโชว์หวยพอดีนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครค่ะเร่งหาทางช่วยเหลือในโซนายอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นแรงงานชาวพม่าค่ะถูกไฟฟ้าช็อตนอนติดอยู่กับเสาไฟฟ้า
ที่มีความสูงประมาณสามเมตรในขณะที่ไปถึงเนี่ยนายโซนายหายใจรวยรินเลยนะคะ
และมีบาดแผลเป็นรอยไหม้เกรียมที่แขนด้านขวา
ซึ่งที่เกิดเหตุอยู่บริเวณร้านโชห่วยตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
ต่อมานะคะเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าสมุทรสาครรีบเข้ามาเลยค่ะ
ตัดกระแสไฟฟ้าให้จากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ได้นำตัวนายโซไนลงมาแล้วนำตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลวิชัยเวทอินเตอร์เนชินัลสมุทรสาครทันทีค่ะ
จากการสอบถามนายเอกคณิตขออภัยนะคะ
นายเอกคทิศเจริญพรพงศ์อายุยี่สิบแปดปีเจ้าของร้านโชว์หวย
ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกว่าว่าจ้างให้นายโซไนขึ้นไปเปลี่ยนหลังคากระเบื้อง
ขึ้นไปเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ย
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาทำไฟฟ้าที่หลังคาร้านโชว์หวยของตัวเอง
และไปเหยียบกระเบื้องเนี่ยแตกก็เลยว่าจ้างให้นายโซไนมาเปลี่ยนให้หน่อยนะคะ
วันนี้นายสุนัยมาถึงทำงานทันทีค่ะขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้อง
แต่ปรากฏว่าในขณะที่ช่วงเปลี่ยนอยู่เนี่ยไม่รู้ไปทำยังไง
แขนไปถูกสายไฟฟ้าแรงสูงสูงขนาดไหนสูงขนาด สองหมื่น โวลต์นะคะ
ทำให้ถูกไฟช็อตได้รับบาดเจ็บแต่เขาบอกโชคดีมากเลย
บอกคนงานคนนี้โชคดีมากเลยนะคะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
และเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือทุกอย่างได้ทันเวลาพอดีเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจจะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ